กรณีที่ก่อนหน้านี้มีการโยกย้าย

ก่อนหน้านี้บอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้จะมีคำตอบ

เจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าขอยืดเวลาไปอีก สามสิบ วันละกัน
เพื่อให้เกิดความรอบครอบและมีความรัดกลุ่มมากที่สุด
ยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือใครอย่างแน่นอน
แม้ว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ย
จะเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจร่วมรุ่นเดียวกันก็ตาม
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าก่อนเกษียณอายุ
ของเจรตำรวจแห่งชาติเดือนตุลาคมนี้
เรื่องนี้ต้องชัดเจนต้องเคลียร์กับสังคมให้ชัดนะครับ
ความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีการซื้อขายตำแหน่งตำรวจ

อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือว่าสปทออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชน
ซึ่งจะครบกำหนดก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้พรุ่งนี้นะครับ

ตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้ที่ออกคำสั่งให้
ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว แล้วก็บอกด้วยครับ บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีเคร
พอที่จะสอบสวนเรื่องนี้โดยเฉพาะการให้ตำรวจสอบตำรวจด้วยกันเองน้ำหนักความน่าเชื่อถือจะลดลง
ส่วนตัวแล้วเห็นว่าควรเป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.
โดยนายกรัฐมนตรีควรมีคำสั่งไปถึงปปชโดยตรง
เพื่อยืนยันว่าผู้ที่ซื้อขายตำแหน่งจะถูกจับให้มั่นคันให้ตาย
ตามที่นายกรัฐมนตรีกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ